เอาล่ะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งผมเปิดเพลงส่วนตัวฟังแล้ว

เปิดเองร้องเองมีเพลงส่วนตัว

จะพาคุณเปิดคลอไปด้วยดีกว่า

ดูบรรยากาศของเรือนแพร่ที่ริมแม่น้ำสแก่กรังที่อุทัยธานีนะครับคุณผู้ชม

และที่สำคัญนะครับวิถีชีวิตที่สงบเรียบง่าย
กับการเลี้ยงปลากระชังเป็นอย่างไร

ครับ เรือนแพกว่าร้อยหลังที่อยู่คู่แม่น้ำสแก่กรัง
จังหวัดอุทัยธานี มีวิถีชีวิตผสมผสานจากอดีตกับปัจจุบันได้อย่างลงตัว
สินชัยภูลแก้วหรือว่าลุงนกหนึ่งในชาวแพรยังใช้ชีวิตเรียบง่าย
ทำลอบไม้ไผ่ไว้ดักปลายามน้ำหลาก ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนๆครับ
ลุงนกบอกว่าอยู่เรือนแพร่มานานกว่า สามสิบ ปี
หลังแต่งงานกับบังออนหรือว่าป้าหนูชาวแพร่แต่กำเนิด
ชีวิตประจำวันนอกจากทำรอบทำอะไรเตรียมไว้ทำอะไรอีกบ้างครับเนี่ย
มีเลี้ยงปลาก็ขายของบนตลาด
บางทีก็จับปลาของเราไปขายเอง
เมื่อเช้าจับไปขายตลาดนัดสวนสองร้อยปี
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดูบ้านเรือนแพร่กันแล้วก็ดูปลากระชังด้วยเนาะ
ป้าหนูพาไปดูแม่น้ำสแก่กรังไกลหน่อยนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้หน้าแรงน้ำลดลงมาก
จากนั้นก็พายเรือนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ
มีปลากระชังหลายบ่อสร้างติดกับเรือนแพร่
ผมไม่ค่อยชินทางก็ต้องเดินระมัดระวังกันหน่อย
ปลาที่เลี้ยงมีทั้งปลาแร็ด ปลาสวาย ปลาเทโพ และปลาสังกวาด

มันจะขึ้นมา ไม่รู้ตัวเล็กจะมันจะขึ้นให้ดูไหม

ได้เลยเนี่ย ป้า กินเขาไว้แล้วโอ เคครับ

แน่ต้องแลดติ
หากนำปลาแร็ดไปขายเองที่ตลาด
จะได้ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทขึ้นไป
ส่วนใหญ่ก็ทยอยจับไปขายเองครับ

ชาวบ้านจะช้อนลูกปลาในแม่น้ำสแก่กรังมาเลี้ยง
ปลาจึงสุขภาพแข็งแรงอย่างที่เห็นครับ
ว่าแล้วป้าหนูก็จับมาโชว์ซะเลย
พร้อมการันตีตัวโตสวยงามรสชาติอร่อยด้วย
ปลาจังหวัดอุทัยอร่อยที่สุดในโลก
เดี๋ยวนี้มันมันกลายเป็นปลาที่กินไข่ปลาน้ำจืดเนี่ย
เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเอาไว้เขานั่นเขาก็จะเก็บขึ้นตลิ่งกันหมด

จ้ะเพราะว่ามันกินไข่ปลาน้ำจืดอะค่ะ
ดูปลากระชังแล้วนะครับถึงคราวต้องเข้าไปดูเรือนแพร่บ้าง
ป้าหนูบอกว่าเรือนแพร่หลังนี้อายุกว่าร้อยปีแล้ว
เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ
ซ่อมแซมส่วนที่ผูกพังบ้าง

มีห้องนอนห้องครัวพร้อมของใช้ตามยุคสมัย
ห้องน้ำเทศบาลเมืองอุทัยธานีก็จัดหามาให้

แต่บรรยากาศดีมากน้ำล้อมรอบ
ชานบ้านอากาศเย็นสบายครับ
หนูยังชวนพายเรือไปเก็บผักบุ้งปลูกเอง
ยอดงามจนผมไม่กล้าช่วยเก็บเลยทีเดียว
กลัวจะทำเขาเสียหายครับ
ขากลับก็เลยขออาสาพายเรือให้ก็แล้วกัน
ดีนะครับที่พายไม่ไกลไม่งั้นอีกนานคงถึง
จะเป็นผักบุ้งที่ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ทุกอย่างเลย
ขนาดปุ๋ยยังไม่ต้องใส่นะครับ ธรรมชาติมาก
ก็จะเก็บไปขายถ้าเยอะก็จะไปขายกำละห้าบาท
ก็ถ้าเกิดยอดไม่สวยก็เอาไปให้ปลานะครับปลาแรด
ก็จะชอบมากนะครับ ผักบุ้งชอบเหมือนคนนะครับ
ผมก็ชอบมากผัดผักบุ้งอร่อยมาก มา
นี่ก็คือวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายของชาวเรือนแพร่สแก่กรัง
มีการเลี้ยงปลาปลูกผักผลไม้นำไปวางขายตลาดเช้าบ้างเย็นบ้าง
ผมเองได้ไปสัมผัสตลาดเช้ามานะครับก็เห็นชาวบ้านนำสินค้าไปวางขาย
ราคาค่าแผงไม่แพงจ่ายเพียง ห้าถึงสิบ บาทเท่านั้น
ผลผลิตจึงมีราคาถูกทั้งพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งลูกค้าต่างยิ้มได้
สะท้อนความสุขของคนอุทัยธานีกับวิถีเรือนแพรเสน่ห์ที่น่าประทับใจจริงๆครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน